เพราะแบบอ่าถ้าสมมติแบบใส่ไปเวทอะไรเงี้ยมัน มันจะแบบมันจะเหลื่อมล้ำหรือเปล่า

ว่าไปเวทก็ได้ค่ะ
เพราะว่าแบบ เหมือนกับ ชุดนักเรียนมันไม่ได้จำเป็นกับการเรียนขนาดนั้น เอ่อ
มันค่อนข้างแบบไม่สะดวกต้องเอาไปซักอะไรเงี้ยบางทีก็ชุดไม่พอเหมือนกัน
ผมคิดว่า ในเมื่อเขามีกฎให้เราแต่งชิดนิสิตเนี่ย
เราก็ควรแบบทำตาม ข้อกฎเกณฑ์อะไรให้มันเป็นระเบียบดีกว่าครับ
ผู้มีค่ะ
ชิคกี้พาย

มันเป็นความคิดตั้งแต่สมัยสงครามโลก
ว่าแบบอยากให้เหมือน

ก็จะได้เห็นได้ง่ายขึ้น เวลาเกิดอะไรก็จะได้ช่วยเหลือได้ อืม
ว่าเออนี้เด็กโรงเรียนอะไรหรือว่าเด็กคนนี้ไปก่อเรื่องที่ไหน

ปกติจะใส่ในช่วงมต้นถึงมปลายค่ะ แล้วพอมหาลัยก็จะไม่มีใส่
ก็อายุ สิบแปด แล้วก็เข้ามหาลัยดูแลตัวเองได้
ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มอีก
อนุบาลกับประถมบางที่มี
แต่ก็มีหลายที่เหมือนกันที่ไม่ได้มียูนิฟอร์ม
เพราะว่าอยากให้เด็กวิ่งเล่นแบบขยับตัวสะดวกกว่าค่ะ
อนุบาลส่วนใหญ่ไม่มียูนิฟอร์มนะคะ

ชุดนักเรียนที่ญี่ปุ่นก็จะต่างกับบ้านเรานิดนึงอะค
อย่างเขาจะมีสองฤดูคือหน้าร้อนกับหน้าหนาว
หน้าร้อนก็จะมีทั้งแบบเป็นเสื้อเชิ้ต
มันจะมีโบอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมีแผงเหมือนกะลาสีเรือค่ะนึกออกไหมคะอยู่ข้างหลัง

ก็อันนั้นคือหน้าร้อนหน้าหนาว ร้อน
หน้าหนาวก็จะเป็นเหมือนเสื้อแขนยาว แล้วก็มีสเวตเตอร์ทับ หรือบางโรงเรียนก็จะเป็นสูทค่ะ แล้ว
ส่วนผู้ชายก็จะเป็นกางเกงสแล็กยาวซะส่วนใหญ่
หน้าร้อนก็ใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้น หน้าหนาวก็ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วก็มีสูท ราคาประมาณ ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาประมาณถ้าทั้งเซตเลยอะค่ะจะประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท อย่างใช่
อย่างสูทตัวหนึ่งจะประมาณ หกเจ็ดพัน บาท

แล้วก็เสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายก็ประมาณ

ถ้าเป็นในมุมมองวัยรุ่นมองเหมือนเขาก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนใส่ๆกันมาเนาะเราก็ต้องใส่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มี
งานวิจัยก็บอกว่ามีการไปถาม กลุ่มนักเรียนนะคะก็มีผู้หญิงประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยที่บอกว่า
เลือกเข้าโรงเรียนเนี้ยเพราะว่าอยากใส่ยูนิฟอร์มชุดนี้ ซึ่งกลายเป็นยูนิฟ
มันก็มีส่วนเป็นมีสิ่งสำคัญสำหรับเด็กๆเหมือนกัน
เพราะว่ายูนิฟอร์มญี่ปุ่นน่ารัก

บางโรงเรียนสีเขียวเข้ม บางโรงเรียนสีน้ำเงิน
ก็แล้วแต่ว่าเออเราชอบแบบไหน
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่มองเนี่ยสำหรับมองยูนิฟอร์มเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็จะรู้สึกดี เพราะว่ามันเป็นช่วงเดียวในชีวิตอะ

พอกลับไปดูแบบรูปอัลบั้มตอนเรียนจบตอนอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็มันมีความทรงจำที่พิเศษอะค่ะสำหรับคนญี่ปุ่น
ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะสามารถร่างโครงเองได้ว่าจะไปเรียน เอ้ยจะไปดูงานที่ไหน อยากไปเมืองไหน
แล้วทุกคนต้องใส่ชุดยูนิฟอร์ม ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือน มันเป็นความทรงจำที่ดีอะ
ว่าเออเราได้โรงเรียนเราอะได้ไปเมืองไกลๆด้วยกันไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยกัน
เราจะบอกว่าญี่ปุ่นมันจะมีความโรแมนติกในชุดยูนิฟอร์ม
เช่น ถ้าเราไปเดทกับเพื่อนต่างโรงเรียน แล้วพอดีโรงเรียนมันมันคนละยูนิฟอร์มนึกออกไหมคะ
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ย เราไม่เคยเห็นยูนิฟอร์มนี้โรงเรียนเราก็รู้สึกเท่
หรือเวลาที่เรียนจบอะค่ะ ถ้าเด็กผู้หญิงอะชอบรุ่นพี่คนไหน
เขาจะไปขอกระดุมเม็ดที่สองตรงแขนเสื้อ
กระดุมที่พี่เขาใส่มาสามปีอะเออเขามอบให้เราเป็นความทรงจำที่ดี
นึกออกไหมคะมันจะเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถหาได้จากชุดแบบ private อะ
คืออย่างถ้าบ้านเราอะค่ะเราเห็นเด็กไม่ค่อยยอมใส่ชุดยูนิฟอร์ม
หรือต่อต้านเราก็จะพยายามจะกด

หรืออย่างบางมหาลัยก็จะมีการตรวจเช็ค

ผมเท่าติ่งหูไหมกระโปรงยาวเท่าไหร่หรือเปล่า
กลายเป็นว่า เอ่อไม่ได้เคร่งกับนักเรียนขนาดนั้น
อย่างเช่นกฎนะคะในมหาลัยในโรงเรียนเนี่ยที่มียูนิฟอร์ม
ก็จะมีแค่เอ่อห้ามห้ามใส่กระโปรง
เขาใช้คำว่านี้ไม่ควรใส่กระโปรงสั้นเกินไปนะ
ใส่กระโปรงประมาณเสมอเข่าละกัน
แต่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรนะคะนั้นเด็กก็จะมีอิสระมากขึ้นในการ
เลือก ซึ่งพอเขาไม่ได้มานั่งตรวจเช็คละเอียดขนาดนั้นเนี่ย เด็กเองก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบทำอะไรแปลกแตกแยกไปขนาดนั้น
เด็กก็อิสระยกเว้นแค่ตอนที่จะถ่ายรูปอัลบั้มอะค่ะ

ถึงค่อยให้ทุกคนเนี่ยใส่ชุดให้มันถูกระเบียบแบบมากขึ้นระวังมากขึ้น

ผลต่อการศึกษาจะพูดยาก
เพราะว่ามันจะ มันจะแบ่งกลุ่มยังไงหรือจะคุมปัจจัยไหน
ไม่ให้มีผลต่อการศึกษาหรือมีหรือเปล่ามันก็พูดไม่ได้
ก็ไม่มีโรงเรียนไหนที่ทำวิจัยขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่าก็มีบางโรงเรียนส่วนน้อยที่ยอมให้เด็กใส่ชุดไปรเวทไป
เพราะเขาก็ยืนยันว่าการยูนิฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่อการเรียน
แต่อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ทางโรงเรียนเหมือนกัน แต่ยังเป็นโรงเรียนส่วนน้อยค่ะ
น่าจะมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ให้เด็กมต้นมปลายใส่ชุด private ไปได้
นักศึกษาหรือเด็กญี่ปุ่นไม่ได้ถึงขั้นประท้วง
หรือแสดงความรุนแรงขนาดนั้นนะคะ
ส่วนหนึ่งเพราะพี่คิดว่า ยูนิฟอร์มเองก็โอเคสำหรับไลฟ์สไตล์เด็ก
แปลว่าอะไรคือยูนิฟอร์มญี่ปุ่นเนี่ยใส่ง่าย ไม่ค่อยยับ

หรือเสื้อก็ออกนอกกระเป๋านอกออกออกนอกกางเกงนอกกระโปรงอยู่แล้ว
มันก็ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเสื้อจะหลุดจะดูไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
คือเขาถูกออกแบบมาให้คิดถึงการเคลื่อนไหวของเด็กอยู่แล้วอะค่ะ
กระโปรงก็จะมีกระเป๋าใส่ของได้
ซึ่งอย่างพอพี่มาดูของนิสิตจุฬาอย่างเงี้ยพบว่ายูนิฟอร์มใส่ยากมาก
คือใส่เสื้อเชิ้ตยังธรรมดาไม่พอต้องกลัดกระดุมพระเกี้ยวเข้าไป
เกี่ยวอีกแล้วอาจจะหลุดง่ายอีก
หรือกระเป๋ากระโปรงก็ไม่มีเด็กก็ต้องเหน็บมือถือเข้ากับเข็มขัด
บางทีตกหล่นหรือต้องคอยพกกระเป๋า
พี่ก็รู้สึกว่าเออมันมันใช้ลำบากกว่า
แล้วพอเด็กไม่ค่อย happy กับการใส่ยูนิฟอร์มอะค่ะ
ที่เด็กออกมาประท้วงอะพี่ว่ามันต้องกลับมาดูที่รากจริง

โอเคเขาอาจจะอยากแต่งตัวในแบบของเขาก็ได้
แต่จริงๆอะมันมีจุดอื่นๆหรือเปล่าที่ทำให้เด็กไม่พอใจ

แล้วญี่ปุ่นยูนิฟอร์มนะคะพัฒนาขึ้นทุกๆปี
คือจากเดิมอะค่ะเด็กอย่างเด็กผู้หญิงญี่ปุ่นใส่ใส่ชุดเหมือนฮากามะ
ก็คือชุดคล้ายๆกิโมโนแต่เป็นกางเกงยาว
ซึ่งมันเดินลำบากเขาก็ปรับมาเป็นกระโปรง
แล้วตอนนี้ค่ะก็มีหลายคนบอกว่าบางโรงเรียนบอกว่าเออกระโปรงเนี่ยหน้าหนาว
เด็กผู้หญิงหนาวงั้นให้เด็กผู้หญิงใส่กางเกงก็ได้
จะเห็นว่าเขามีความกล้าที่จะปรับมากกว่า
อย่างตอนที่ จุฬาเองอะค่ะขณะเป็นมหาลัยอะก็มีปัญหาว่ามีเด็กหลายคนก็ออกมาเรียกร้องอยากใส่
เห็นข่าวปุ๊บในฐานะที่เราเป็นอาจารย์เราก็ตกใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ไปลองสัมภาษณ์คนไปลองเก็บข้อมูล
ก็แปลกใจมากที่พบว่าเด็กประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกว่าอยากใส่ยูนิฟอร์ม
แล้วก็อยากใส่ทุกวัน เพราะอะไรเพราะขี้เกียจขี้เกียจคิด
ต้องคิดว่าวันนี้ใส่อะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้า ถ้าเป็นชุดนักศึกษามันก็ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะตายตัวเหรอ ใช่

มันกลายเป็นว่าพอเราเห็นเสียงส่วนหนึ่งที่ออกมาประท้วง
เรานึกว่าเด็กทุกคนคิดอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะไม่ใช่เลย
แต่สิ่งหนึ่งที่เด็กบอกก็คือว่าชุดใส่ยากจังอาจารย์
รองเท้าใส่ยากจัง อย่างเด็กจุฬาค่ะ
ซึ่งบางทีอาจารย์ก็จะโมโหว่าทำไมเด็กบางคนไม่ยอมใส่
ปรากฏว่าพอไปสัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ยเด็กบอกว่ามันเจ็บเท้ามากอาจารย์มันแข็ง
พอดีเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะไม่เคยทราบว่าเด็กเขาเผชิญอะไรบ้าง
ค่ะแล้วเราก็มัวแต่มองจากข้างบนเนาะว่าเด็กไม่ใส่ยูนิฟอร์มคือเด็กไม่ดี
เด็กไม่รักษากฎแต่จริงๆอะค่ะเขาอาจจะชอบก็ได้นะ
แต่เราอะแต่ชุดแต่ยูนิฟอร์มของเรามันไม่ได้ตอบโจทย์เขาเท่านั้นเอง
เพราะจริงๆถ้าเกิดเรามานั่งคุยกันนะคะเราจะปรับก็ได้
ยูนิฟอร์มไทยอาจจะมีหลายแบบก็ได้ให้เด็กเลือก

ทำให้เด็กกลับมากรี๊ดกับการอยากใส่ยูนิฟอร์มอีกครั้งหนึ่งหรือใส่ง่ายขึ้น
ตรงนี้พี่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันขาดช่วงไปอะค่ะ
มันเลยทำให้การสื่อสารระหว่างทั้งนักเรียนกับครูอาจารย์มีช่องว่างเกิดขึ้น
จุดที่ญี่ปุ่นเหมือนกับไทยคือจุดเริ่มต้นว่าเราอยากให้เด็กใส่ยูนิฟอร์ม
เพราะว่ามันแสดงความเป็นองค์กรความเป็นกลุ่มของโรงเรียนเราอะค่ะ
แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยสิ่งที่พี่รู้สึกคือรู้สึกว่า
ญี่ปุ่นก็ยังคงแก่นความเป็นยูนิฟอร์มอยู่เนาะ
ยูนิฟอร์มแสดงความเป็นกลุ่มของโรงเรียนของเราแหละ
แต่มันปรับไปได้ เช่น ผู้หญิงให้มาใส่กางเกงได้
แต่ของไทยเราบางทีสิ่งที่ต้องระวังคือ
เราลืมแก่นแล้วมัวแต่รักษาเปลือกหรือเปล่า
เช่น กระโปรงต้องไม่ให้ยาวเกินเท่าไหร่

พี่ว่าสำคัญคือเราอย่าลืมรักษากฎ
จนลืมว่ากฎนั้นมีไว้เพื่ออะไร
และแก่นจริงๆของการเหตุผลจริงๆอะค่ะของการใส่ยูนิฟอร์มคืออะไร
อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้สังคมไทยกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง

อะไรคือสิ่งที่เราควรรักษาอะไรคือสิ่งที่เราควรปรับ